เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อนะครับ
สำหรับการหารือระหว่างตัวแทนศาลกองทัพ
แล้วก็กลุ่มผู้คัดค้านการก่อสร้างโครงการบ้านพัก
ตุลาการสารอุทธรภาคห้าที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จะมีการหารือกันในวันที่เก้าเมษายนนี้

ยืนยันว่าโครงการดังกล่าวนั้นได้พิจารณาอย่างรอบครอบ
แล้วก็เป็นการก่อสร้างที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายสารวุฒิเบนจกุลเลขาธิการศาลยุติธรรม
เปิดแถลงข่าวชี้แจงโครงการก่อสร้าง

บริเวณพื้นที่เชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักขณะนี้ว่า
ได้ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมาย

ไม่ได้บุกรุกพื้นที่ป่าตามที่ถูกกล่าวหา
โดยเริ่มเปิดประมูลให้เอกชนเข้ามาก่อสร้าง

มูลค่า สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท

ส่วนสัญญาที่สองและสามซึ่งเป็นปัญหาในขณะนี้
มีเนื้อที่ขออนุญาตใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่
แต่ใช้ก่อสร้างจริงเพียง แปดสิบสาม ไร่
โดยไม่ได้ตัดต้นไม้พื้นที่ป่าในสัญญา
ที่สำคัญโครงการนี้เดินหน้าไปแล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์

จะต้องมีปัญหาฟ้องร้องจากผู้รับเหมาตามมา
และสร้างความเสียหายให้กับศาลยุติธรรมด้วย
เราไม่ได้ตอบว่าเราทำถูกกฎหมายอย่างเดียวนะ
แต่ว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนให้ความห่วงใย

แล้วก็รับข้อเสนอต่าง
อย่างแผนที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยเราก็คิดว่ามันจะดีขึ้นนะครับ
การที่คนอยู่กับสิ่งแวดล้อมได้เนี่ยมันไม่ได้ไม่มีปัญหา
เราไม่ได้เข้าไปทำลายสิ่งแวดล้อมแต่เราต้องการอยู่กับสิ่งแวดล้อมและรักษาสิ่งแวดล้อมไว้นะครับ
การดำเนินการต่างเนี่ย อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของทุกคนนะครับ
ผมก็มีความสามารถจำกัดนะไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนถูกใจได้
แต่เราพร้อมที่รับฟังข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นที่ทำให้เกิดประโยชน์เป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับ จบ
การแถลงครั้งนี้เกิดขึ้นภายหลังจากที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณ
โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือกับประชาชนเพื่อให้ได้ข้อยุติในวันที่ เก้า เมษายนนี้
พร้อมยืนยันว่าจะไม่มีการรื้อบ้านพักที่ก่อสร้างไว้แล้ว
ส่วนต้นไม้ที่ถูกตัดเป็นจำนวนมากนั้นจะมีการปลูกทดแทนให้เหมือนเดิม
ไม่ก่อสร้างต่อนะคงไม่ใช้เป็น
ก็คงจะพูดคุยกันว่าเราจะทำอะไรกัน
เพื่อที่จะให้ให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนใช้ได้
ก็เดี๋ยวให้เขาคุยกันแต่ก็เราก็คิดว่าอย่างนั้น
คงจะไม่ใช้ประโยชน์กับทางด้านศาล
ขณะที่ผู้คัดค้านการสร้างบ้านพักตุลาการสามคน
อาสาเดินด้วยเท้าจากจังหวัดเชียงใหม่มายังกรุงเทพมหานคร
เพื่อยื่นหนังสือถึงหัวหน้าคอสช.
ให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ หรือบ้านพักดังกล่าว
ได้ยุติการเดินทางชั่วคราวแล้ว เมื่อได้เดินทางถึงจังหวัดลำปาง
โดยให้เหตุผลว่าตัวแทนนายกรัฐมนตรีได้นัดเจรจากันในวันจันทร์ที่ เก้า เมษายนนี้
จึงขอกลับไปที่เชียงใหม่ก่อนเพื่อปรึกษาหารือกันอีกครั้ง